ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งเขาไปสร้างสารพระภูมิแนวใหม่
เหมือนเป็นบ้านคนมีโอ่งมีตุ่มไปตั้งอยู่บนศาลด้วย
แต่มันกลายเป็นเรื่องราวอาถรรพ์เกิดขึ้น
เพราะว่าพอสร้างสารอันนี้ปุ๊บเป็นข่าวเป็นข่าวดังชั่วข้ามคืน
เจ้าของสารเจ้าของบ้านกลับเสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่ค่ะ

เป็นคนแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว
ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยมันอาถรรพ์หรือเปล่า
คุณไปสร้างสารแปลกคุณได้ไปไหว้ไปขอคำมาไป

ทำให้เป็นอาถรรพ์จนส่งผลให้เจ้าของบ้านนั้นเสียชีวิตนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะฮะทีมข่าวก็เลยลงไปจุดเกิดเหตุ
ลงไปที่บ้านหลังนี้จัดงานศพอยู่
อยู่ที่บ้านวังกระทะนะฮะตำบลวังตะเข้
นะฮะอำเภอหนองบัวหนองบัวระเวงนะฮะจังหวัดชายภูมิครับ
ไปคุยกันกับนางทัศนาไปปอดอายุสี่สิบปี
เป็นภรรยาของผู้ตายก็คือนายอดุลซึ่งเป็นเจ้าของสารพระภูมิแนวคิดอันนี้ที่เขาสร้างขึ้นมา
ก็ฮือฮาครับคนไปโพสต์ในโซชงโซเชียลโด่งดังกันไปตั้งแต่วันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าของสารเสียชีวิตปั๊บเลยคุณผู้ชม ภรรยาของผู้เสียชีวิตยอมรับว่าตกใจมากกับเหตุการณ์นี้
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเธอกับสามีก็ยังนอนคุยกันวางแผนพ่อมึงแม่มึงวางแผนอนาคตกันไป
ว่าจะมีการทำธุรกิจกับเรื่องของสารพระภูมิดีไหมโอ้โหทำอันเดียวทำไมมันดังขนาดนี้ล่ะ
กระทั่งตอนห้าทุ่มเศษมีได้ยินเสียงคล้ายสามีกรนเสียงดังสามครั้ง ครอกครอกครอกแล้วตัวสามีกระตุก ก็เลยรีบเขย่าให้ตื่น
แต่สามีไม่ตื่นไม่มีการตอบสนองเหมือนแบบหายใจเหมือนแบบเฮือกสุดท้ายสามเฮือกอะฮะ กึกกึกกึกไปนะฮะแล้วก็เลยบอกให้น้องชายรีบพาสามีส่งโรงพยาบาลทีมแพทย์ทีมพยาบาลก็ช่วยกันปั๊มหัวใจนานสามสิบนาทีแต่สุดท้ายยื้อไม่ได้ก็ไม่คิดว่าการกรนของสามีสามครั้งในคืนนั้นน่ะจะทำให้สามีเสีค่ะ ยชีวิตสุดท้ายคุณหมอบอกว่าเป็นโรคหัวใจล้มเหลวนะครับ แต่ว่ามันมีชาวบ้านเขาลือกันบอกว่าเอ๊ะเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่า
เธอไม่อยากให้ผูกโยงไปเรื่องอาถรรพ์ของศาลพระภูมิเพราะคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันและเธอเองก็ไม่เชื่อด้วยว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์จากการตั้งศาลพระภูมิรูปแบบใหม่อันนี้นะครับ
ตายไปเขากับท่านได้เป็นเทพละเนาะ บ่คือว่านี่มันเป็นแต่บุญแต่กรรมเขาตอนนั้น ภรรยาก็บอกว่าตัวเราขึ้นอยู่กับบุญกรรมของเราเท่านั้นศาลพระภูมิก็คือเป็นเทพก็อยู่ของเขามาปกปักรักษาเราไม่น่าเกี่ยวข้องกันเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ตอนนี้มีคนสั่งจองมาแล้วมากกว่าสิบหลังนะครับเพราะว่าเธอไม่เชื่อเรื่องของอาถรรพ์ต่าง
ขณะที่บรรยากาศงานศพของสามีเธอก็มีชาวบ้านไปช่วยกันตัดเตรียมแล้วก็ทำกับข้าวกันคนละไม้คนละมือ
ทุกคนก็ไม่เชื่อว่าการที่เจ้าของศาลนั้นเสียชีวิตเป็นเรื่องของอาถรรพ์เพราะว่าเพิ่งจะคุยกันได้ไม่นานนี้เองนะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องภาวะหัวใจล้มเหลวหัวใจวายเนี่ยนะคะจริงๆแล้วคนแข็งแรงเนี่ยโอกาสเป็นสูงกว่าคนที่ป่วยอีก ถ้าสังเกตดู นักกีฬานักฟุตบอลนะหัวใจวายกันเยอะมากเพราะ บางทีแข็งแรงมากจนไม่รู้ว่าหัวใจมันเต้นเกินอัตราที่จะเต้นแล้ว ใช่ค่ะถูกต้องนะครับอืม เออ ใช่นะฮะแล้วก็ก่อนเสียชีวิตก็มีการกรนด้วยกรนแบบสาม เฮือกไปอืม นะครับอันนี้ต้องดูเรื่อง ของ ระบบการหายใจเหมือน กันนะคะเรื่องเกี่ยวกับ ระบบทางเดินหายใจ